มิรวรรณรายวัชค่ะเฮชโค้ชทีมชาติไทยนะคะก็เชื่อค่ะว่า
ถ้าเกิดว่าช้างศึกไทยได้สี่นักเตะที่ค้าแข้ง
มีศักยภาพที่สูงขึ้นนะคะ มิลวาน รายวัชค่ะเฮดโค้ชทีมชาติไทยก็เดินทางเข้าพบ

นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะหารือถึงแผนงาน
เตรียมทีมในฟุตบอลเอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า ค่ะ
หลังจากไม่สามารถป้องกันแชมป์ฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันสิบแปด เอาไว้ได้นะคะ
ซึ่งเฮสโค้ชชาวเซอร์เบียก็เปิดเผยค่ะว่า
จะเรียกนักเตะเข้าแคมป์เก็บตัวในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในบางคนนะคะ ส่วนประเด็นที่ถูกแฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์ค่ะว่าเน้นเกมรับแต่ไม่ได้ผลการแข่งขันที่
ต้องการรายวัชก็เชื่อว่าแท็กติกของเขาจะมีผลดีมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดว่าได้สี่นักเตะที่ค้าแข้งต่างแดนกลับมาและก็นักเตะจะมีช่วงเวลาในการพักด้วย
ก็เลยมั่นใจว่าในการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า จะทำผลงานได้ดีกว่านี้ค่ะ
ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ออกมาเปิดเผยด้วยนะคะว่าได้แนะนำกับมิรวานรายวัชนะคะ
เรื่องเสียงสะท้อนจากแฟนฟุตบอลถึงแผนการเล่นที่รัดกลุ่ม
ซึ่งรายวัชก็สัญญาว่าจะนำไปปรับเข้ากับแท็กติกของตัวเองนะคะ
ส่วนกระแสกดดันของแฟนบอลต่อโค้ชนายกสมาคมไม่รู้สึกโกรธค่ะ
พร้อมกับเปิดรับทุกความคิดเห็นด้วยค่ะ
ตัวผมเองก็ไม่กล้าที่จะไปชี้แนะแนะนำ
แต่เพียงแต่บอกว่าแฟนบอลชาวไทยอยากจะเห็นรูปแบบการเล่นที่หลากหลาย
มีทั้งลุกทั้งรับนะครับให้เห็นเกมที่สนุกสนาน
เขาก็รับว่าเขาจะนำไปปรับเปลี่ยน
ซึ่งเขาออกบอกว่า

นำไปใช้หรือเป็นแบบเดียวกับในระดับเอเชียไม่ได้
เราจะเดินไปข้างหน้า
ถ้ามันจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ
ถ้ามันไม่ดีขึ้นเราก็ต้องหาหนทางที่ดีขึ้น
แล้วก็คิดว่า สามปีมันไม่เพียงพอกับการพัฒนาฟุตบอลหรอกครับ